คุณผู้ชมคะยังตามให้ต่อค่ะกรณีน้องปอนะคะที่ถูกในบอยอดีตสามีนะคะ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปลักพาตัวออกมาจากที่ทำงานที่กรุงเทพ
แล้วก็พาหนีไปหลายพื้นที่หลายจังหวัดไปจี้ชิงรถจับตัวประกัน
จนสุดท้ายในบอยเนี่ยจนมุมถูกจับได้ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้น้องปอก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราไปแล้ว บอกว่าโอ้โห ครับ
ตอนที่อยู่กับในบอยเนี่ยนะถูกทำร้ายร่างกายตลอดที่เธอรอดมาได้เนี่ย
รู้สึกเลยว่าโอ้โหเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ แต่กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยค่ะ
ลูกชายของเธอค่ะน้องเปเปอร์ค่ะก็เป็นลูกชายของเธอกับในบอยนี่แหละ
ไม่สบายหนักมาก แล้วน้องปอบอกว่าอย่างแรกเลยนะ
ลูกชายอายุแค่สองขวบนะคะครับจำหน้าเธอไม่ได้อืม
เพราะว่าเธอเนี่ยถูกในบอยทำร้ายร่างกายจนหน้าบวมเขียวม่วงไปทั้งหน้าเลย โอ้นี่นี่
นี่น้องเปเปอร์เมื่อคืนนี้คือไข้ขึ้นสี่สิบองศา ชักเกร็งต้องเจาะไขสันหลัง
ต้องสแกนสมองนะคะ เช้าวันนี้เนี่ยน้องปอบอกว่าก็ไปดูลูกนะ โอ้โห
ลูกก็อาการดีขึ้นนะคะ ลูกรู้สึกตัวแล้วรอแพทย์สรุปอาการนะคะ ครับ
คือตัวน้องปอเองเนี่ยเขาก็พักฟื้นเยียวยาจิตใจอยู่ที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ของคุณปวีนาหงษกุลนะคะกลายเป็นว่าน้องเปเปอร์ลูกชายมาป่วย
ปอบอกว่าแล้วน้องเปเปอร์จำหน้าแม่ไม่ได้ไม่กล้าให้แม่เข้าใกล้
แม่ก็ได้แต่ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัยอะค่ะ เพราะซ้ำกรรมซัดจริงจริงฮะ
ตอนนี้ก็คือลูกชายต้องเข้าแอดมิตรที่โรงพยาบาลด่วนนะคะ
ว่าน้องมีไข้สูงนะคะไข้ถึงสี่สิบเลยนะคะ
แล้วก็ก็คือล่าสุดเนี่ยคุณหมอก็คือวางยาสลบแล้วค่ะ
แล้วก็ทำการ สแกนสมองนะคะเจาะไขสันหลัง
แต่ว่ายังหาสาเหตุไม่เจอค่ะตอนนี้น้องน้องจำแม่ไม่ได้อะค่ะ
แล้วก็เรียกไหมคะอ่าเขาถ้าถ้าเรียกชื่อเขาเหมือนเขาจะจำเสียงได้
อ่าค่ะแต่ว่าด้วยลักษณะหน้าตาของเรามันไม่เหมือนเดิมค่ะ
น้องไม่ให้เข้าใกล้เลยค่ะรู้สึก กำลังใจมันก็หายไปอะค่ะ
เราเราก็อยากจะฟื้นตัวให้เร็วที่สุดแต่ เรามาเจอสถานการณ์ตรงนี้เพิ่มอีก
มันก็ค่อนข้างแย่เหมือนกันค่ะล่าสุดนี้คุณหมอแจ้งว่าน้องฟื้นแล้วค่ะ
แต่ก็ยังต้องติดตามอาการอีกต่อไปเพราะว่ายังหาสาเหตุไม่เจอเลย
นี่ค่ะยังหาสาเหตุไม่เจอไม่รู้ว่าน้องเปเปอร์ป่วยเป็นอะไรนะคะ
แต่อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ น้องปอก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ครับ
บอกว่าก็ยังต้องให้ปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับทางสหวิชาชีพ
แล้วก็ทางคุณปวีนาด้วยนะคะเธอก็เลยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเพิ่มเติม
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งที่เธอจำได้ขึ้นใจก็คือ
บอยอดีตสามีค่ะที่ชื่อว่านายวรวิทย์เตียวเจริญกิจเนี่ยนะ
จำได้วินาทีที่ในบอยเหมือนจะยิงเธอนะคะในบอยเหมือนจะยิงเธอด้วย
คือเมื่อสิบห้าธันวาคมในบอยเอาปืนจี้เธอ
ขับรถมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีสิบหกธันวาคมมุ่งหน้าไป
ที่บ้านของน้าชายและน้าสาวของบอยอยู่แถวแถวอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปพักค้างกันที่นั่น ไปแวะซื้อข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง
ซื้อข้าวกระเพราสองกล่องก็ที่ทีมข่าวของเราเคยไปคุยกับแม่ค้านะคะ
ครับพอขับไปถึงบ้านน้าของในบอยทั้งคู่เห็นท่าไม่ดี
เพราะในบอยพกปืนมาระหว่างที่อยู่ที่บ้านหลังนั้นนะคะ
ในบอยสั่งน้องปอให้ซักผ้าที่เตรียมมาอยู่ที่หลังรถนะนะ
ครับ แล้วก็เอาเสื้อผ้าของน้าสาวมาให้น้องปอเปลี่ยนให้ปอเปลี่ยนชุดอะ
ระหว่างอยู่ที่บ้านน้าค่ะในบอยด่าน้องปอตลอดด่าให้น้าตัวเองฟัง
ฮะกล่าวหาว่าปอเนี่ยนะไม่ดีไปมีคนอื่น
ตลอดสองปีที่ผ่านมาปอนี่แหละไปมีคนอื่นนี่คือสาเหตุที่ทำให้เลิกกัน
คือปอก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้มีใคร แต่ในบอยก็ไม่เชื่อนะคะ
แถมยังบอกว่าน้องเปเปอร์ไม่ใช่ลูกบอยไม่ใช่ลูกของเรา
บอกแบบนี้ค่ะในบอยบอกว่าหน้าไม่เห็นเหมือนผมเลย
อ้างแบบนี้ ก็ในบอยถึงขั้นพูดขึ้นมาว่า
ขออภัยนะคุณผู้ชมนะพูดแรงนะคะในบอยว่าลูกคนนี้
เดี๋ยวจะกระทืบให้ม้ามแตกยังได้เลยไม่ใช่ลูกผม โอ้โห
พูดแบบนี้ค่ะพูดถึงลูกแบบนี้ลูกสองขวบนะน้องเปเปอร์อะ
ทะเลาะกันแรงค่ะจังหวะนั้นในบอยก็เลยทำร้ายร่างกายน้องปอ
ต่อหน้าน้าทั้งสองคน ทั้งเตะ ทั้งต่อย
ปอนเนี่ยล้มไปกับพื้นยังกระชากคอเสื้อลากไปที่รถเก๋ง
จับน้องปอโยนเข้าไปในรถ แล้วก็เดินถือปืนอ้อมไปที่ฝั่งคนขับ
ปอก็วิ่งหนีลงมาไปหาน้าสาวของในบอย
บอยยิงปืนใส่นะคะจังหวะนั้นน่ะในบอยยิงปืนใส่นัดหนึ่ง
แต่โชคดีไม่โดนใคร แล้วในบอยก็มาจับตัวน้องปอ
ขึ้นรถไปแล้วก็ขับรถไปเลยค่ะ ดูสิคะ
น้องปอบอกว่าโอ้โห นอกจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะ
บอยเนี่ยนะ โมโหนักมากบอยบอกว่าไม่นอนแล้วบ้านน้าเนี่ย
ขับรถไปเลย แล้วระหว่างนั้นนะคะเอาสายเคเบิ้ลนะคะ
มัดมือน้องปอ ให้นั่งอยู่ในรถไม่ให้ขยับไปไหน ครับ
เอาบัตรเอทีเอ็มของน้องปอไปกดเงินจากตู้เอทีเอ็มด้วย
แล้วบังคับให้น้องปอบอกรหัสกดเงิน กดเงินเธอออกมา ห้าพัน บาทนะคะ
มีการบอกน้องปอว่าเดี๋ยวจะแบ่งเงินส่งให้ภรรยาคนปัจจุบันด้วยนะ
ภรรยาคนปัจจุบันมีลูกด้วยกันกับในบอยอายุยี่สิบห้าวันนะคะ
ทีนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งที่น้องปอเล่าให้ฟังเนี่ย
โอ้โห พฤติกรรมของในบอยเนี่ยมันหลายอย่างนะ
ในบอยวางแผนต่อนะคะหลังจากกดเงินออกมาแล้วเนี่ย ยังไงฮะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ
จะไปขโมยป้ายทะเบียนรถในลานจอดรถโรงพยาบาล
เนี่ยภาพวงจรปิดตรงนี้ไงอืม ภาพนี้เลยค่ะ
ปอบอกว่าก่อนที่บอยจะขโมยนะมีหน้าหันมาถามปอว่า
เอ๊ะมีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ย อ๋อถามปอ
ถามปอก่อนว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ยอ่า
แล้วก็ขโมยป้ายทะเบียนตามที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดเลยอะ
มีฮะบอยฮะมีมีกล้องวงจรปิดครับ นี่คือที่จอดรถโรงพยาบาล
เจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ชัดเจนเลยครับ
ขโมยป้ายทะเบียนแบบนี้ค่ะแล้วก็ขับรถพาปอเข้าโรงแรม
คืนนั้นนะคะปอบอกถูกในบอยขืนใจนะคะ
แล้วในบอยคือถือปืนตลอดเวลานะคุณผู้ชม ครับ
แล้วก็ขึ้นลำสลับกับกดแม็กซ์ออกไปแบบอยู่ที่ปืนเนี่ย
มีกิจกรรมกับปืนเนี่ยตลอดเวลาปอบอกว่า
พอปอจะหลับนะคะในบอยเอาปลายกระบอกปืน
จ่อปากปอ ไม่ให้ปอหลับ เธอเลยบอกว่าโอ้โห อ่า โอ้โห
แต่ละอย่างนะที่เธอต้องเจอเนี่ยนะระหว่างที่ในบอย
ลักพาตัวเธอไปเนี่ยนะมันทรมานมากครับ
แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่บอยอะค่ะเห็นข่าวตัวเองอ่า
เปิดดูไทยรัฐทีวีครับแล้วเห็นพาดหัวข่าวว่าล่าไอ้บอย
บอยอะเอาโทรศัพท์มือถือไปให้น้องปอดู ครับ
ตอนนั้นน้องปอบอกว่าบอยคงเริ่มรู้แล้วแหละ
ว่าต้องถูกจับเร็วเร็วนี้แน่เพราะว่าโอ้โหเป็นข่าวใหญ่อ่า
อก็เลยนึกในใจว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ฉันจะรอดไหมเนี่ย
กลัวว่าในบอยจะฆ่าเธอค่ะ
พอที่เขาลั่นไกลไปหนึ่งนัดแล้วค่ะเขาก็ยังบอกเราอีกว่า
กระสุนยังเหลืออีกเพียบ ค่ะ ยิงยิงได้ตลอด
ถ้าพร้อมจะหนีเชื่อค่ะ เชื่อว่ายิงแน่นอน
ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดหนีนั่นคือปิดชีวิตวาแน่นอน
เขาเห็นตอนพาดหัวข่าวค่ะว่าล่าไอบอยของของไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
อันนั้นคือคลิปแรกที่เขาเห็นแล้วแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็
เขาก็อึ้งอยู่เหมือนกันแล้วณขณะนั้นปอเองก็กังวลค่ะ
เขาเอามาให้เราดู แล้วบอกว่ายังไง ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่า อ่า ถ้าล่าไอบอยขนาดนี้
เขาก็จะทำ ให้เร็วที่สุด ตามที่พาดหัวข่าวได้เลย
น้องปอก็เลยบอกว่าพอได้เห็นข่าวนะคะ
ว่ามีผู้หญิงที่เคยถูกบอยทำร้ายออกมาแจ้งความ
ว่าถูกข่มขืนอะ ใช่เธอบอกเธอดีใจมาก ที่สุพรรณ เนี่ยน้อง
เรื่องราวของเธอทำให้เหยื่อหรือผู้เสียหายรายอื่น
กล้าที่จะออกมาแจ้งความเอาผิดบอยนะคะ
ก็ต้องถือว่า ปอนี่ตลอดเวลาที่ถูกในบอยจับกลุ่มตัวไปเนี่ย
พยายามใช้สตินะในการที่จะแก้สถานการณ์แบบตลอดเวลานะฮะ
ใช่ค่ะ คือหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมโอ้โหห้าวันห้าคืน
ฉวยจังหวะหนีมาล่ะหรือว่าจังหวะที่แบบตรงนั้นตรงนี้
ทำไมไม่หนีอันนี้เป็นคลิปที่ในบอยส่งไปข่มขู่
ให้ครอบครัวของน้องปอเห็นนะฮะจังหวะที่รถไปชนแล้วเสียข้างทาง
เสียหลักตกข้างทางใช่ไหม อ่าจังหวะนั้นเนี่ย ค่ะ
น้องปอก็พยายามหนีครั้งหนึ่งฮะใช่ค่ะบอยก็ตามมาอีก
แล้วมีชาวบ้านมาเจอก็บอยก็ฉุดพาหนีไปอีก
ถ้าฟังจากปอแล้วจะเข้าใจเลยว่าชีวิตเนี่ย
มันคาบเกี่ยวกับความตายตลอดเวลา โอ้โหแล้วในบอยเนี่ย
ถือปืนมีปืนตลอดเวลา คือพร้อมจะก่อเหตุ
จะยิงอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้น
ปอจึงไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบบูมบาม
ต้องใช้สติในการที่จะทำให้บอยเนี่ยอารมณ์เย็นแล้วก็
ไม่ใจร้อนแล้วก็ทำร้ายเธอนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่หนีกันไปเนี่ย
หลังจากที่รถที่ในบอยขับมาเนี่ยตกข้างทางไปตอนหนีตำรวจนะฮะ
ก็ไปจี้จับตัวประกันแล้วก็เอารถเขาให้บังคับให้เขาพาขับไปนะฮะ
ซึ่งก็คือนางละมัยอู่อรุณกับนายวิมสุขสันติสุวรรณที่เป็นลูกเขยกับแม่ยายกัน
คือก็ได้รอดออกมาพร้อมกันใกล้กันเวลาใกล้เคียงกันนี่แหละ
นี่เป็นภาพที่คุณปวีนาเนี่ยวีดีโอคอลไปพูดคุยด้วยนะครับกับสองตัวประกันนะครับ
ซึ่งน้องปอบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยตั้งใจจะไปขอบคุณนะจะไปกราบขอโทษที่ทำให้ต้องลำบากด้วยเนี่ย
ถึงที่เลยในวันนี้นะฮะถึงจังหวัดที่ทั้งสองคนนี้อยู่นะครับ
แต่วันนี้ลูกป่วยกระทันหัน นะก็เลยไปไม่ได้ยังไปไม่ได้
วันนี้ก็เลยวีดีโอคอลคุยกันก่อนแทนนะครับท่านผู้ชมครับ
พอดีลูกของน้องปอเนี่ยไม่สบายมากเลยค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องปอไปด้วย
น้องปออยากไปมากนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะดีขึ้นแล้วใช่ไหม จ้า
ดีขึ้นแล้วค่ะหนูดีใจนะคะที่จะไปเจอกันอีกนะ
แต่วันนี้หนูต้องขอโทษจริงนะคะหนูไปกับท่านไม่ได้นะคะ
พอดีลูกชายเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ ขอให้ลูกหายไวๆนะครับ ค่ะขอบ

ยายอยากพูดอะไรกับน้องน้องปอไหมคะ อ๋อ ขอบคุณน้องปอนมากเลยที่ให้แม่แม่กับพ่อกลับมาอยู่สุพรรณ ได้มาเห็นหน้าอยู่สุพรรณ ถ้าไม่ได้น้องปอนก็ไม่ได้กลับมาหรอก หนู
หนูก็อยากกลับมามาเหมือนกันค่ะวันนี้เราได้กลับมาแล้วนะ

จ้าจ้าจ้า ขอบคุณนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอก่อนเที่ยงนะคะ จ้า

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็คุณปวีนาหงษกุลด้วยนะฮะ
วีดีโอคอลไปหา นางละมัยกับนายวิม

อายุอาจจะใกล้เคียงกันหน่อยแต่เป็นแม่ยายลูกเขยกันนะครับ
น้องปอความจริงบอกวันนี้จะไปแล้ววันนี้นัดไว้แล้วจะไป
ต้องไปขอบคุณนะต้องไปกราบขอโทษจริงที่แบบโอ้โห
เชิญชะตากรรมนั่งรถกันมาตั้งไกลนะ
ว่าในบอยจะปล่อยตัวประกันสองคนนี้ลงอะค่ะ
ชีวิตอยู่ในเส้นได้กันหมดทั้งสามคนในช่วงเวลานั้น
แต่พรุ่งนี้จะไปแน่วันนี้ตั้งใจจะไปลูกชายโอ้โหเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน
ก็อย่างภาพที่ท่านเห็นนะฮะเราได้รับอนุญาตจากทางโรงพยาบาล
จากทางคุณแม่ของน้องแล้วนะฮะน้องนอนอยู่ที่เตียงคนไข้ในโรงพยาบาล
นะครับอาการหนักจริงจริง ที่สำคัญที่น้องปอเล่าให้ฟังเนี่ย
เพราะซ้ำกรรมสัตว์ ถูกทำร้ายถึงขั้นลูกชายเนี่ยจำหน้าแม่ไม่ได้อะนะ
บวมปูดไปหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
นางละมัยกับในวิมสองตัวประกันที่ถูกในบอยเนี่ย
จี้บังคับให้ขับรถพาไปวันนี้ติไปคุยด้วย
บ้านอยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะติไปคุยด้วยนะครับที่บ้าน
นะครับก่อนที่เดี๋ยวน้องปอพรุ่งนี้จะมานะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยนางละมัยกับนายวิมเล่าอย่างนี้
บอกว่าขณะนั้นเนี่ยกำลังเก็บมันสำปะหลังกันอยู่
อยู่ที่ไร่ ตอนเช้าเช้านะครับ อยู่อยู่ก็มีชายหญิงคู่นึงเดินมาหา
ก็คือในบอยกับปอนี่แหละนะครับ คือพอมาถึงเนี่ย
ก็ได้ก้มลงกราบขอความช่วยเหลือพูดประมาณว่า
ช่วยขับรถไปส่งออกจากพื้นที่ไร่มันสำปะหลังให้หน่อยได้ไหม
แต่นางละมัยบอกว่าโอ้โหไม่ได้เราไปส่งไม่ได้
ทีแรกก้มกราบพอบอกไปส่งไม่ได้ในบอยชักปืนขึ้นมาขู่เลยฮะ
แล้วก็บังคับจับทั้งคู่ก็คือนางละมัยกับนายวิมลูกเขยเนี่ย
ให้ขึ้นรถกระบะนะครับแล้วก็เรียกปอให้มาขึ้นรถด้วย
ก่อนที่ในบอยจะมานั่งฝั่งคนขับแล้วขับรถเองขับออกจากไร่ไป
พอขับไปที่อุทัยธานีแล้วเข้านครสวรรค์
แล้วทะลุไปถึงเพชรชบูรณ์แล้วเข้าอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยไม่ช่วย
เพื่อนของในบอยที่เล่าให้เราฟังวันนั้นเมื่อวานใช่ไหม
แล้วในบอยก็เอาเงินนี้ไปเปิดรีสอร์ทเปิดห้องพักนอนในตัวเมืองขอนแก่น
ซึ่งนางละมัยกับในวิมเนี่ยบอกว่าในบอยกับปอเนี่ย ไม่นอนเลยนะฮะ
ขับรถออกมาจนเข้าอำเภอเมืองพลตอนนั้นในวีมก็เลยโทรหาภรรยา
แล้วก็บอกว่าถูกปล่อยแล้ว ตอนนั้นบอยเนี่ยยอมปล่อยออกมานะ
ถูกปล่อยตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ
ส่วนปอเขาก็ในบอยก็บังคับพาไปถึงรีสอร์ทก่อนที่ตำรวจจะไปเจรจาแล้วก็ช่วยตัวออกมาได้
นางละมัยกับนายวิมบอกว่าระหว่างที่ถูกจับเป็นตัวประกันนะครับ
ตอนนั้นไม่กล้าที่จะหนีจริงไม่กล้าขอความช่วยเหลือด้วยเพราะกลัวถูกยิง
บอยเนี่ยมีปืนเอาปืนมาขู่ตลอดตอนถูกจับก็ยังทำใจเลยนะฮะ
ถึงขั้นทำใจว่าสงสัยต้องตายแน่ก็ได้แต่อธิษฐานขอพรบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้รอดชีวิต
ก็บนไปตลอดทางนะครับจนกระทั่งบอกให้ในบอยเนี่ยวางปืนเถอะ
เขาก็ยอมทำตามนะเขาก็ยอมวางปืนแล้วก็ยังพูดขอโทษมา
บอกว่าขอโทษด้วยนะที่ทำให้เดือดร้อน แล้วก็จอดรถแวะซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมาให้กิน
ไม่ได้ข่มขู่อะไร ซ้ำยังเรียกนางละมัยกับนายวิมว่าพ่อกับแม่
แล้วบอกเหตุผลว่าที่ทำไปเพราะไม่มีหนทางจริงๆนอกจากนี้นะครับ
ทั้งสองคนยังได้อาศัยช่วงเวลาที่ในบอยลงจากรถไปทำธุระเนี่ย
บอกให้ปอพยายามพูดจากับในบอยดีบอยจะได้ไม่เครียด
เพราะบางครั้งในบอยเนี่ยก็เครียดถึงขั้นร้องไห้ออกมาก็มีนะ
นะครับที่ทำแบบนี้ ก็คิดซะว่าเออ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต นะ อยู่ ค่ะ
แต่ถ้ามีเงินจริงเนี่ยนะสงสัยเนี่ยได้ไปถึงประเทศลาวแน่นอน
บอยอาจจะออกไปถึงนู่นก็อาจจะเป็นไปได้
ทั้งคู่คิดว่าเหตุผลที่รอดมาได้เนี่ยน่าจะเพราะทำบุญมาเยอะ
แล้วก็บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ตลอดทางด้วย
ตอนนี้เปรียบเสมือนได้ชีวิตใหม่ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวแก้บนนะฮะ
เพราะว่าที่บนเอาไว้เนี่ยนะฮะก็บนเอาไว้เนี่ยต้องเตรียมตัวแก้บนนะ
นี่นะฮะสิ่งของที่เตรียมแก้บนนะครับไข่ต้นไข่ต้มสามร้อยฟองนะฮะ
มีไก่ต้มสิบตัวพวงมาลัยสิบพวงทองคำเปลวสองร้อยแผ่นนะฮะ
ขนมจีนน้ำยาอีกสองหาบสังขทานแปดชุดผ้าป่าอีกสองกอง
หัวหมูสองหัวเหล้าขาวสองขวด
เดี๋ยวต้องตระเวนแก้บนตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ต่าง
ได้บนบานเอาไว้ตอนที่ถูกในบอยจับตัวไป
ชักปืนเลย ชักปืนแล้วก็ชักปืนแล้วก็ยัดใส่รถเลย
เพราะป้าบอกว่าเดี๋ยวจะขับรถให้

บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าขับรถให้
บอกว่าไม่ต้องพูดกับเขาดีทุกอย่าง
พูดดีลูกทุกแม่ทุกคำ

เมียก็ลำการไปถึงไหนนะเดี๋ยว
แม่แม่หิวข้าวมาแม่ทนหน่อยนะ

เขาบอกเราก็ไม่รู้ทำไงก็เออน้ำมี
น้ำในรถมีคนละหน่อยเนี่ยสอง
แม่ก็ไหว้บอกนะพ่อเขาแหลม

คนจะให้เป็นอะไรนะให้กลับบ้าน

ปีทำไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะไม่รู้กี่หมื่นเนี่ย
แม่น่ะทำบุญมาเยอะลูกแม่ไม่เคยมีอะไรกับใครเลยไม่ต้องกลัวหรอกว่าแม่จะ
ถ้าแม่พูดตรงๆอะนะโทษผมก็เบาแม่พูดจะเห็นผมทำอะไรแม่นะแม่ก็พูดตรงๆไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับน้องปอ จะไปขอบคุณนะฮะ สอง แม่ยายกับลูกเขยคู่นี้นะฮะ
ถึงที่เลยนะครับหลังจากวันนี้ไปไม่ได้นะครับแล้วคุณปวีนาก็จะเดินทางไปด้วยนะครับ
ทั้งหมดก็ถือว่าร่วมชะตากรรมเดียวกัน นะฮะคุณปวีนาก็มาช่วยคดีตั้งแต่แรกตอนที่แม่ของน้องปอไปขอความช่วยเหลือ นะคะ
ใช่ค่ะคุณปวีนาก็เป็นคนพาครอบครัวของน้องปอไปแจ้งความดำเนินคดีในบอยนะคะ
ใช่แล้วครับส่วนในบอยก็ถูกฝากขังเรียบร้อยนะฮะแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเรียบร้อยนะครับ